ดูนะคุณผู้ชมคนเต็มไปหมดเลย

ไม่ใช่มาเล่นน้ำดิฉันบอกแล้วเขาไม่ได้มาแข่งขัน
ไม่ได้มาเล่นน้องเล่นน้ำอะไรกันแต่ว่าเขาฮือฮากันมาก
เพราะว่าที่สะพานไม้วัดท่าขนุนเนี่ยนะคะ
จังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชม คนเยอะแบบนี้
เขามาช่วยกันนำซากเรือโบราณขึ้นมาจากแม่น้ำแห่งนี้

ชาวบ้านก็ได้ทำพิธีไหว้ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนแล้ว
เพราะเกรงว่าซากเรือนี้อาจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นั่นเอง
พอทำพิธีขอคำมากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ

ชาวบ้านก็ช่วยกันนำเชือกมาผูกเรือ
แล้วก็ช่วยกันดึงซากเรือขึ้น
เอามาไว้ริมฝั่งแม่น้ำแควร์น้อย
จากการตรวจสอบคร่าวนะคะ
ซากเรือลำนี้มีความยาวประมาณแปดเมตรด้วยกัน
และที่เห็นด้วยสายตาและรู้ได้เลยก็คือ
เรือลำนี้สร้างจากไม้ตะเคียนค่ะ
ซึ่งนอกจากซากเรือแล้ว
ชาวบ้านเขายังพบชิ้นส่วนต่างของเรือลำนี้ด้วย
จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ประมาณยี่สิบคน
เขาก็นำไม้มามัดกับเรือ
แล้วก็ร่วมกันร่วมด้วยช่วยกัน
เอาบึดจำบึดบึดจำบึด
บึดจำบึดเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงแบบนี้
กันขึ้นมาแบกเรือมาตั้งไว้ที่บริเวณข้างโบสถ์วัดท่าขนุน
เพื่อที่จะให้ประชาชนและก็เยาวชนได้มาเที่ยวชม

ว่าเรือโบราณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่

สังเกตดูนะเมื่อสักครู่ตอนเขาหามเรือขึ้นมาไว้ที่วัด

เอาอะไรมาใหญ่โตไปหมดเลย
นี่แหละชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อไงว่า
เรือตะเคียนโบราณลำนี้
น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่แน่นอน

ก่อการเดินทางคมนาคมในสมัยโบราณ

ลำเบอร์เริ่มเทิมนะต้องใช้ตั้งกี่คนนะฮะ

บอกแล้วว่าต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
หามแบกเรือขึ้นมาเพื่อที่จะไปไว้ที่วัด

จริงแล้วเนี่ยคือเราได้เห็นซากเรือโบราณ
เราก็ได้เรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ไปด้วยเห็นไหมคุณ